คือโอ้โหอย่าลวงกันเลยอย่าหลอกกันเลย

ใช่ค่ะคราวนี้มาหลอกร้านหมูกระทะคุณผู้ชม
วิธีการของเขาเนี่ยคือโทรสั่งแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบห้าร้อยกว่าบาทนะ

ทีนี้คนไปส่งก็ตามไปเก็บตังค์อีกที่หนึ่ง
แล้วติดต่อปรากฏว่าลูกค้ารับสายนะ
แล้วบอกว่าขอโทษผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
แล้วหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย
สรุปคือตังค์ก็เก็บไม่ได้
แล้วตามมาจะเอาของคืนของมันก็หายไปแล้วอะค่ะ
โอ้โหได้ยังไงฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทางผู้ใช้เฟซบุ๊กมนัสวีบ่อหลี
เนี่ยเขาโพสต์ลงเฟซบุ๊กแล้วบอกโอ๊ยตั้งแต่ขายของมาเนี่ย
เจอตากศิลป์ซอยเก้าบอกบ้านเลขที่เลยค่ะ

แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อของใครเนี่ยอย่าไปส่งนะ
บ้านนี้โกงโทรมาสั่งอย่างดี

คนที่เขาสั่งเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาของวางไว้หน้าบ้าน
แล้วไปเอาตังค์ที่เจริญศุกร์เพราะว่าออกไปตลาด
ทีนี้ลูกน้องเขาก็เอาของวางหน้าบ้านนี้ค่ะ
แล้วก็ตามไปเก็บตังค์อีกที่หนึ่ง
ทีนี้พอไปถึงที่นัดเนี่ยติดต่อไม่ได้
ทีนี้ทำยังไงดีติดต่อไม่ได้เอากลับมาดูของหน้าบ้าน
ของที่ตั้งไว้มันก็หายไปแล้ว
บ้านนี้ใช่ไหมที่เอาของไปตั้งไว้มันเหมือนบ้านร้างไหมเนี่ย
คือเขาบอกว่าจริงนะคุณมีคนอยู่ข้างใน
ตอนที่ลูกน้องมาตั้งของแล้วก็ออกไปจะไปเอาตังค์

แต่ดูข้างนอกเหมือนบ้านร้างเหมือนกันนะ
ทีนี้ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่ไปเรียกหน้าบ้าน

เขาก็ไม่ยอมออกมาคุยกันแล้วมันเสียเวลาทำมาหากิน
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะ
คนที่เขามาส่งของเขาไม่ได้ส่งเจ้าเดียวไง
นี่ขนาดส่งแล้วไปเอาอีกเจ้านึงแล้วกลับมาอีก
คือมันไปไปมามาอยู่แบบนี้ส่วนเจ้าอื่นอื่นที่เขาต้องไปส่งของเนี่ย
กลายเป็นว่าเจ้าอื่นเขาก็ไม่เอาด้วยเนื่องจากไปส่งของช้า
ใช่แล้วก็เจ้าของร้านเขาบอกโหลูกน้องเนี่ยช้าเพราะเสียเวลากับเรื่องตรงนี้
ไปกลับแบบนี้แล้วก็ด่าไว้ด้วยนะไอ้เปรถ
เออ เนี่ย แหละ คุณผู้ชมไปปรับคำเอาเองนะ นี่คือ คนโพสต์ก็โพสต์ด่าไว้
ใช่ค่ะคือเจ้าของร้านเขาบอกว่าโหผมเซ็งมากแล้วทั้งเซ็งทั้งซวยเลยจริง
นี่เราไปเจอกับเจ้าของร้านอันนี้เราไปเจอเจ้าของร้านผู้หญิงนะคะ
เล่าให้ฟังนะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณทุ่มหนึ่ง
วันที่สิบสี่สิงหาที่ผ่านมานี่แหละ
ลูกค้าโทรมาสั่งจัดชุดใหญ่เลย
สั่งหมูย่างเกาหลีห้าร้อยบาท

ที่บ้านเลขที่นี้ที่ตักศิลปซอยเก้า
เด็กที่ร้านก็เอาของไปส่ง
เอาเตาเอากระทะเอาของสดเอาผักเอาอะไรแบบนี้ค่ะ
ลูกค้าที่โทรสั่งเนี่ยเขาบอกว่าน้องเอาของวางไว้หน้าบ้านเลยนะ
แล้วไอ้ตังค์เนี่ยห้าร้อยสามสิบบาทเนี่ยรวมค่าส่งเนี่ยน้องไปเอาที่ตลาดเจริญสุขนะ เนี่ย
บอกแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้
ที่เอาของไปส่งประมาณสักโลหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เด็กที่ร้านก็ไปพอไปถึงติดต่อ
พยายามติดต่อลูกค้าที่โทรสั่งลูกค้าเขารับนะ

พอดีผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วแล้วตัดสายเลย
นี่แหละเลยรู้ว่าน่าจะโดนหลอก
แล้วเนี่ยมันมีอีกสาขาหนึ่งนะเป็นสาขาของคุณแม่
ร้านของแม่เขาบอกว่าก็เคยโดนหลอกแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน

คนที่เขาเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบ
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยละกันค่ะ
ลูกค้าแคนเซิลออเดอร์หนูที่แบบต้องไปส่งลูกค้าต่อไปอะ
คือเราช้าเพราะเหตุการณ์นี้ไงเราก็เลยลูกค้าแคนเซิลหมดเลย
เราก็เสียไปตรงนี้ไปอีกค่ะแล้วก็ดันดันมาโดนหลอกอีก
คือมันเหมือนเป็นภัยสังคมรูปแบบหนึ่งเลย
คือถ้าเกิดไม่จัดการหรืออะไรอย่างนี้ มันก็จะทำ ต่อต่อไปอีกค่ะ
แล้วก็มีคนที่ในกลุ่มในเพจอะเนาะบอกว่าโดนกันเยอะมากบ้านหลังนี้
โอ้โหอย่าลวงอย่าหลอกกันแบบนี้เลยนะครับ
คือหลอกให้ไปส่งที่หนึ่งให้ไปเก็บเงินอีกที่หนึ่ง

หมูกระทงกระทะแล้วก็อุปกรณ์ต่างไงคุณ
แล้วนี่เมื่อกี้คุณสืบสกุลเห็นภาพใช่ไหมที่เขาโพสต์
คุณถามว่าอะไรนะบ้านนี้มีคนอยู่ไหมเออ

พอไปถึงเนี่ยนะคะดูก่อน
ประตูรั้วหน้าบ้านเอ๊ะมันล็อกไหม
ปรากฏว่าไม่ได้ล็อกแล้วนี่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คันนึงด้วยค่ะ

นั่นน่ะสิซึ่งด้านในเนี่ย
นักข่าวของเราก็พยายามที่จะเรียกคนอยู่ในบ้านให้ออกมาแล้ว
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ
แล้วเมื่อตอนเช้าเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปอีกรอบนึงนะคุณ
คือไปอีกรอบนึงก็สภาพมันก็เหมือนกับเมื่อวานเลยค่ะ

คือเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยเห็นเจ้าของบ้านตรงนี้หรอก
เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็จะเก็บตัวไงไม่ค่อยออกมา
แต่พอเพื่อนบ้านเขารู้ว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้
มันเกิดขึ้นกับร้านรวงต่างหลายเจ้าแล้ว
เพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้คุยกับเจ้าของบ้านนี้หรอก
ก็อาจจะไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดอะไรมาก
ทีนี้ถามว่าเจ้าของร้านหมูกระทะเขาจะทำยังไงล่ะ
อุปกรณ์เขาตังค์ก็ไม่ได้จ่าย
ตอนนี้เจ้าของร้านหมูกระทะเนี่ยเขาไปแจ้งความที่สพเมืองจันทบุรีไว้แล้ว
แล้วก็บอกว่าจะให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
ถ้าหลอกกินฟรีแบบนี้ไม่ไหวนะ
อยากให้ตำรวจช่วยจัดการหน่อยเพราะหลายร้านเขาโดนแบบนี้นะครับ